ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคนเป็นพ่อเป็นแม่ช็อกค่ะ
ลูกจมน้ำตาย มีเด็กชายอายุสิบเอ็ดนะคะกับเด็กผู้หญิงอายุ
เขาเป็นเพื่อนสนิทกันบ้านอยู่ใกล้กันเรียนโรงเรียนเดียวกัน
ชวนกันไปเล่นน้ำในคลองที่จังหวัดระยอง
แล้วก็เมื่อวานเป็นวันหยุดไงคะก็เลยไปเล่นน้ำกัน
เด็กผู้ชายว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็พลัดตกลงไปในร่องน้ำลึก
เด็กผู้หญิงไหว้เป็นพยายามจะกระโดดลงไปช่วย
แต่ไหว้ไปได้แป๊บนึงเด็กผู้หญิงก็หมดแรงก็เลยไหว้ย้อนกลับมา
แล้วก็พยายามที่จะเรียกให้คนช่วย แล้วจังหวะที่คุณแม่ของเด็กผู้ชาย
วัยสิบเอ็ดปีไปถึงจุดนี้แล้วพบศพลูกชายนะคุณผู้ชมโอ้โห
คือไม่ต้องอธิบายความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่
ลูกชายมาเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะคือแม่เนี่ยร้องไห้แบบแทบขาดใจนะคะ
ลูกชายวัยสิบเอ็ดเรียนอยู่ปห้าเสียชีวิตนะคะจมน้ำ
อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัด
ระยองคือชุดประดาน้ำเขาช่วยกันงมขึ้นมา
นำร่างของน้องขึ้นมาได้จุดที่พบร่างของเด็กชาย
วัยสิบเอ็ดคนนี้นะคะคือจุดตรงนั้นเนี่ยน้ำลึกประมาณ
สักเมตรครึ่ง ห่างออกจากฝั่งไปประมาณห้าสิบเมตร
นางสาวอลิชาวัจนะแม่ของเด็กที่เสียชีวิตก็บอกว่าปกติลูกชายก็ไปไหนมาไหน
กับเพื่อนผู้หญิงคนนึงที่เขาสนิทกันมากเป็นเพื่อนรุ่นพี่เด็กผู้หญิงอายุ๑๒
บ้านอยู่ใกล้กันเรียนโรงเรียนเดียวกันเขาก็ไปเนี่ยไปเล่นน้ำด้วยกันทั้งคู่
ทีนี้ค่ะเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีเล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อวานนี้ช่วงสิบเอ็ดโมงเช้า
เด็กชายวัยสิบเอ็ดชวนเธอไปเที่ยวอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล เธอก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปให้
ส่วนเพื่อนผู้ชายที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะเขาซ้อนท้าย ทั้งคู่เคยมาเล่นน้ำที่อ่างเก็บน้ำตรงนี้แล้วหลายครั้งนะคะ ครับ
แต่มาเล่นรอบไม่เคยลงไปเล่นในน้ำแต่ครั้งเนี้ย ชวนกันลงเล่นน้ำ เด็กผู้หญิงอายุสิบสองบอกว่าตอนนั้นลมแรงมากค่ะ
ลมแรงจนน้ำในอ่างเก็บน้ำแบบเหมือนทะเลเลยอะเป็นคลื่นเป็นคลื่นมานะคะแล้วซัดร่างของเธอกับเพื่อน ตกลงไป บริเวณที่เป็นร่องน้ำลึกพอดี
แล้วเพื่อนเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเธอน้องผู้หญิงเขาบอกว่าเขาว่ายเป็นค่ะแล้วก็พยายามจะไปช่วยเพื่อนแล้วค่ะแต่ช่วยไม่ไหว
หมดแรงเกือบจะจมน้ำเหมือนกันก็เลยไหว้กลับเข้าฝั่งแล้วก็ร้องให้คนแถวนั้นช่วยคือตรงนั้นก็มีคนหาปลาอยู่แถวนั้น
แต่เธอบอกว่าไม่มีใครได้ยินจริงก็เลยคว้ารถจักรยานขี่กลับมาบอกเพื่อนให้โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้หน่อย
ประมาณสิบเอ็ดโมง มาสิบเอ็ดโมงแล้วเล่นน้ำกี่โมง เล่นน้ำประมาณบ่าย ประมาณบ่าย
กี่โมง เจ๊นั่นเขาบอกว่าไปถึงบ้านแล้วมันไปถึงบ้าน ว่าไปถึงนู่นเหรอคะ อ่าประมาณ
กี่โมง ประมาณ บ่ายสองเศษๆค่ะ
เราเห็นแค่จมน้ำต่อหน้าต่อตาป่ะ ค่ะ

ช่วยไหม ช่วยค่ะแต่ว่าอีกคนนึงหนูก็จะจมแล้วค่ะ

คน สองคนค่ะ สองคนกับหนูเหรอ?

เขาก็จะจมก็หนูไหว้มาก่อนก็ห่างกันอยู่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำของกู้ภัยปลวกแดง
บอกว่าได้รับแจ้งเหตุคือช่วงห้าโมงเย็น

ก็นำเจ้าหน้าที่สี่คนเรือสองลำ
แล้วก็กู้ภัยไปกันเป็นสิบคนเลยค่ะ
ก็ช่วยกันค้นหาตามคำบอกเล่าของเด็กผู้หญิง
นะคะจริงแล้วตรงนั้นก็มีคนตกปลาหาปลาอยู่นะคะ
คนที่ตกปลาอยู่เนี่ยก็บอกว่าเห็นแล้วเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเนี่ยลงเล่นน้ำทั้งคู่
แต่มาเห็นอีกทีก็คือตอนที่เด็กผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ตอนนั้นเห็นแค่เด็กผู้หญิงคนเดียวไม่เห็นว่าเด็กผู้ชายอยู่ตรงไหน
แล้วก็ไม่รู้ว่าเด็กผู้ชายจมน้ำเสียชีวิตไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือด้วย
คนที่หาปลาเขาบอกแบบเนี้ยแล้วก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
มีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็เยอะนะคะก็หลายคนอยู่นะคะ
แล้วตอนตอนเด็กจมน้ำเราเห็นไหม ไม่เห็นครับ
ก็เลยเป็นจุดที่ครอบครัวของเด็กผู้ชายที่เสียชีวิตเขาสงสัยไง
คือประเด็นที่คนหาปลากับชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ยินเสียงนี่แหละ
ทางครอบครัวของน้องวัยสิบเอ็ดปีเขาคล่องใจ
ว่าถ้ามาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วถ้าลูกชายเขาจมน้ำไป
แล้วเด็กผู้หญิงบอกว่าเนี่ยก็รีบออกไปเลยไปเรียกคน
ทำไมไม่มีคนได้ยินแถวนั้นค่ะแล้วกว่าจะแจ้งกันจริงจริงเนี่ย
กลับมาถึงที่บ้านแล้วกว่าจะแจ้งเนี่ยห้าโมงเย็น
แล้วช่วงเวลาช่วงรอยต่อจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงทำไมไม่รีบแจ้ง
อันนี้เป็นความข้องใจของทางทางฝั่งญาติของน้องที่เสียชีวิตนะครับ
ส่วนศพของน้องที่เสียชีวิตตอนนี้นำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
น้องก็อย่าฝืนนะอย่าไปชวนกันไปเล่นน้ำไปอ่างเก็บน้ำน้ำตกทะเล
อะไรพวกนี้ไปกันตามลำพังเนี่ยไม่ได้ ใช่โดยเฉพาะที่ยิ่งถ้ารู้ตัวว่าตัวเอง
ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงดีกว่า
ต่อให้ว่ายน้ำเป็นนี่ก็อันตรายเพราะน้องว่ายน้ำเป็น
แต่ถึงเวลาฉุกเฉินคับขันน้องไม่รู้วิธีการช่วยเหลือ ครับ ใช่นะคะ เดี๋ยว